คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของโควิดสิบเก้านะคะ
วันนี้ได้เห็นคนในวงการประกวดนางงาม
มีการโพสต์แสดงความเสียใจการเสียชีวิตของอดีตธิดาช้างคนนี้ค่ะ

นายสุธิพงศ์ภูลสมบัติอายุสามสิบแปดปีคือชื่อจริงของเธอนะคะ

แต่ว่าชื่อในวงการนางงามของเธอก็คือป๊ะมารดาค่ะ

เป็นธิดาช้างเป็นมีดสยามกุญชร
แล้วเธอก็เป็นผู้จัดการประกวดนางงามสาวประเภทสองด้วยนะคะ
คือเธอติดโควิดสิบเก้าเมื่อวันที่สิบหกเมษายน
รักษาตัวที่โรงพยาบาลนครปฐม
วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนอาการซุด

สุดท้ายเธอเสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะคะ
คนในวงการประกวดนางงามก็ไว้อาลัยให้กับเธอนะคะ
ก็มีการชาปนกิจที่วัดไผลล้อมค่ะ ครับ